เรื่องที่หลายคนรอคอยกันหน่อยคุณ

ปั๊บใกล้แล้วตาเห็นสิบหกเนี่ยจะถึงแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าแน่นอนนะคะรายการของเรา

เขาเอามาฝากกันปล่อยผ่านโซเชียล

มาเริ่มกันที่เจ้าประจำของบันเทิงไทยรัฐไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพี่มนต์สิทธิ์คำซอยนะคะ
กี่งวดต่อกี่งวดก็ปังไม่ไหวล่าสุด สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้

ให้ตัวเลขมาแล้วคืออย่างนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมา
พี่แกไปอีเวนต์ร้องเพลงที่โคราชพี่แจ๊ค
แล้วก็มีการพูดคุยหยอกล้อกับแฟนเพลงหน้าเวทีถึงตัวเลขมาทีเดียวสามตัวเลยนะ

สี่สี่สี่เออว่างี้นะคะแต่งวดนี้แกบอกว่าแกมีเลขที่ชอบอีกนะคุณผู้ชม

เก้า ห้า สาม หก เจ็ด สามงี้แล้วก็เก้า ศูนย์ หก สาม ห้า เจ็ด
เลขที่ปรายศนีย์บ้านใครเนาะยาวขนาดนี้
แล้วก็บอกด้วยว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับแนวทางลอตเตอรี่

ห้าที่ไหนมาล่ะ เห็นเต็มเต็มๆเลยสี่ สี่ สี่ สี่ สี่
เต็มหูเต็มตาพี่แจ๊ค นะคะ
มาต่อกันที่สาวแดนใต้นุ้ยสุวินาอาสยามค่ะ

มีหลายเลขด้วยกันนะคะพร้อมเขียนแคปชั่นนะคะว่า
สมมุติว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสิ่งแรกที่จะทำหลังได้เบี้ยแล้วคือ

ถ้าเป็นดิฉันนะคะก็จ่ายหนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชม
เป็นว่าก็ขอให้ทุกคนเห็งปังโดยเฉพาะเลขของแม่พึ่ง
ก็แล้วแต่ศรัทธาใครศรัทธามันคุณผู้ชมค่ะ
แต่อะไรก็แล้วแต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเงินในกระเป๋ามากนะคะ

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ